ทำงานที่เดียวกันขึ้นลิฟต์ตัวเดียวกัน
แต่พอจะลงจะลงลิฟต์คนละชั้นกัน
แค่ประเด็นนี้แหละค่ะคนนึงจะลงชั้นสอง

ทะเลาะกันตกลงกันไม่ได้สุดท้าย
ทำร้ายร่างกายคนนึงมีกันไกลคนนึงคว้ามีด
จากเพื่อนรักกันนะคะทะเลาะกันแค่เรื่อง
ลงลิฟต์ไม่ตรงชั้นกันจะลงคนละชั้นโอ้โหไปดูภาพกันเลยค่ะ
นี่เขาก็พยายามจะอธิบายนะคะ
ว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันเกิดจากอะไรแล้วมีดคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
เนี่ยเพื่อนรักกันเขาทำกันแบบนี้เหรอคะ

แย่งลิฟต์ว่าจะลงชั้นไหนกันดี
นายอองมินตาอายุยี่สิบแปดปีชาวพม่าค่ะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าทะเลาะกับนายจอเมียวโทนอายุสามสิบปี
เป็นเพื่อนรักกันเป็นคนพม่าเหมือนกัน
แล้วก็ขึ้นลิฟต์ของบริษัทที่ทำงานเนี่ยนะคะ

เข้ากรุงเทพหมู่ สิบสอง ตำบลบางวัว อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา

จะเอางานไปส่งที่ลายการผลิต
แต่อีกคนบอกว่าไม่ได้หรอกรีบไปส่งชั้นสี่ก่อนได้ไหม

ตกลงกันไม่ได้อาจจะสองหรือจะสี่จะชั้นไหน
สุดท้ายออกมาจากลิฟต์วางมวยกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อนร่วมงานเห็นก็พยายามจะห้ามพยายามจะช่วยเพราะ
เฮ้ยเป็นเพื่อนกันมานานเป็นเพื่อนรักกันทำงานด้วยกันทั้งคู่

ทำไมมาทะเลาะกันแค่เรื่องนี้
นายจอเมียวโทนไม่หยุดนะคะ

คว้ากันไกลที่ตัวเองพกติดตัวออกมามาขู่เพื่อน
นายองมินตาเห็นท่าไม่ดีตัวเองไม่มีอาวุธ
อาศัยความไวกระโจนไปคว้าคัตเตอร์
วางอยู่บนโต๊ะใกล้มาแกว่งสู้ไม่ถอยค่ะ
คัตเตอร์ก็ไปบาดแขนซ้ายของเพื่อนรักจนเลือดอาบ
เอาไปฟังเสียงเขาให้ข้อมูลกันหน่อยนะคะ
ผมไม่ได้ตั้งใจให้ถึงเขาครับผม เออ แล้วทะเลาะเรื่องอะไร
ทะเลาะเรื่องงานครับ เอาเราต่อยเขาไปกี่ที
ไม่ได้ต่อยนะครับ อ้าวก่อนเกิดเหตุอะเราก่อนใช้มีดอะเราทำอะไรถึงใช้มีด
ไม่ใช้มีด ใช่ เอ๊ะอะไอ้นี่นี่ใช้มีด เราใช้อะไร
ใช้กันไกลครับ อะไม่ได้ไม่ได้วางมวยกันไม่ได้อะไรกันแต่คนนึงใช้มีด
คนหนึ่งใช้กันไกล ใช้มีดเลยใช้อาวุธเลย ไม่ได้ต่อยไง
หลังเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมตำรวจก็ควบคุมตัว
สองเพื่อนรักชาวพม่าเนี่ยนะคะไปสงบสติอารมณ์กันหน่อย
ไปโรงพักทั้งคู่เลยค่ะแล้วก็แจ้งข้อหานายอองมินตาฐานทำร้ายร่างกาย
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ